จากเรื่องของการเดินทางไปดูเรื่องการสร้างอาชีพสร้างรายได้กันบ้างดีกว่านะครับ
เดี๋ยวจะพาไปที่จังหวัดพยาวอดีตประหลัดอำเภอเขาหันมาเลี้ยงอ้นขายสร้างรายได้อย่างดี
ไปที่นี่เลยครับคุณผู้ชมครับไปเจอกับคุณเรือนวงปันอายุหกสิบสามปี
ท่านเนี่ยเป็นอดีตประหลัดอำเภอ แล้วท่านอยู่ที่เนี่ยอยู่ที่หมู่สองตำบลสว่างอารมณ์อำเภอ
ดอกคำใต้อย่าบอกนะใครๆว่ารักเราได้
สู่ เสียงคุณได้
เสียงคุณได้คุณชิสาที่จังหวัดพยาวนะฮะ
เขาใช้พื้นที่ที่หลังบ้านนี่แหละฮะทำเป็นฟาร์มบ่อเลี้ยงอ้น
เขาเลี้ยงอ้นนะเขาบอกว่าอ้นเขาน่ะได้มาจากป่า
เอามาประมาณสักสิบตัวได้อะหลังจากนั้นทำการศึกษาวิธีการเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์
เมื่อศึกษาแล้วเขาก็มีการซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มาเพิ่มอีกด้วย
แล้วตอนนี้นะครับเขาบอกว่ามีอ้นที่เลี้ยงอยู่ประมาณสักสองร้อยตัวได้
จากสิบตัวเป็นสองร้อยแล้วตัวใหญ่ใหญ่ค่ะคุณ
ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมว่ามันก็เหมือนหนูแต่เป็นหนูยักษ์อะ
แต่บางทีถ้ามองผ่านก็ดูเหมือนตัวตุ่นเหมือนกันนะ

ดูลักษณะอ้นมันจะเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่ามันเป็นสัตว์เศรษฐกิจนะครับคุณผู้ชมครับ
มีความต้องการสูงมากของทางตลาดเขาตลาดต้องการอะไร
เรื่องของเรื่องเขาไม่ได้เลี้ยงไปกินนะอันนี้ไม่ได้บอกว่าจะเอาไปกินอย่างเดียวนะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเขาซื้อหากันไปเนี่ยมีคนที่ชอบ
มีกลุ่มที่เขารักที่จะเลี้ยงเจ้าตัวอ้นแบบนี้อยู่นะ
คนที่เขาเลี้ยงเขาบอกอย่างนี้นะครับว่ามันเชื่องมันไม่ดุร้ายแล้วมันน่ารักด้วย
แล้วตอนนี้มียอดสั่งจองห้าร้อยตัวไปแล้ว
โอ้โหแล้วตอนนี้คือเลี้ยงอยู่สองร้อยแต่คนอยากได้ห้าร้อย
ก็พูดง่ายโตไม่ทันเขาบอกว่าการเลี้ยงอ้นนะ
อายุเนี่ยที่เลี้ยงแล้วขายได้ก็อยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหกสิบ วันขายในราคาคู่ละ
ที่ผ่านมาเคยขายนะเจ็ดตัวเกือบแสน
มันไม่ใช่ว่าขายได้ทุกวันหรอกครับแต่ว่าพอขายได้คู่นึงตัวนึงมันสร้างเม็ดเงินดีไง
ไปลองศึกษาหาความรู้นะเผื่อจะมาปรับใช้เป็นอาชีพของตัวคุณเองนะครับ
ติดต่อกันไปได้นะครับที่จังหวัดพยาวนี้นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ขึ้นให้แล้ว
โทรไปสอบถามกันได้เพราะว่าคนที่เขาเลี้ยงเนี่ย
เขาจะมีช่องทางในการขาย ถูกนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำสำหรับคนที่สนใจด้วย
เพราะเชื่อว่าคงจะมีอีกหลายคนที่ต้องการและถ้าหากมีคนมาช่วยกัน
เพราะเลี้ยงก็อาจจะช่วยทำให้เติบโตได้ดีมากขึ้นนะคะ